มีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางจากกาญจนบุรีไปที่บุรีรำ
ยังไม่ติดเชื้อแต่เขาต้องกักตัวก่อนที่ศูนย์กักตัวก่อนสิบสี่วัน
แต่แหมกินข้าวกล่องไม่ถูกปากไม่ไหวแล้วมันไม่อร่อยไม่ชอบ
โทรศัพท์ให้เมียทำน้ำพริกผักลวกมาให้หน่อยอยากกินเหลือเกิน

ไม่ให้เอาน้ำพริกผักลวกเข้าไป
โมโหคนอยากกินแล้วมันไม่ได้กินมันโมโห
ถามว่าทำไมไม่ให้ผมกินก็เมียผมทำมาให้

เขาบอกว่าก็เมียผมทำมาร้อนเนี่ยเพิ่งมาส่งคุณก็เห็นทำไมผมจะกินไม่ได้
เมียผมตำน้ำพริกให้กินตลอดเวลาผมไม่เคยท้องเสีย
แต่เจ้าหน้าที่เขาเป็นห่วงไงเป็นห่วงเออเดี๋ยวท้องเสียอย่าเพิ่งเอาเข้าไปเลยก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวกัน
แต่เหตุการณ์ตอนโต้เถียงกันเราไม่มีคลิปไม่มีภาพ

เขาก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจมาช่วยหนูหน่อย

คนกักตัวจะมาทำร้ายหนูเพราะว่าเขาอยากกินน้ำพริก

สุดท้ายตำรวจก็ต้องมาไกลเกลี่ยครับ
เป็นเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในศูนย์กักตัวครับ
ที่ตำบลปราศาสตร์ที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
ตำรวจก็ไปตอนไปถึงสองฝ่ายเขาอยู่ห่างกันแล้วแต่ว่ายังเผชิญหน้ากันอยู่
อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์กักตัวนะฮะ
ก็ไปพูดคุยกับคุณธิดามรัฐอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์กักตัว
บอกว่าคุณตำรวจก็เมื่อเช้าเมียคุณวิชาญ
หนึ่งในคนกักตัวเอาอาหารก็มีน้ำพริกผักลวกแกงผลไม้มาฝากให้คุณวิชาญกิน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบดูก่อนก่อนเอาไปให้คนกักตัวว่า
ขออนุญาตไม่ให้เอาน้ำพริกเหล่านี้เข้าไปให้ได้เฉพาะผลไม้เท่านั้น
เนื่องจากว่าเคยมีญาติเนี่ยเอาอาหารประเภทนี้เข้าไปแล้วท้องเสีย
มันก็วุ่นวายถึงขั้นก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่คนกักตัวคือวิชาไม่พอใจด่าลั่นเลย
แล้วปรีมาจะทำร้ายหนูด้วยหนูก็ตกใจ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจเอาไปฟังเสียงเขาเล่าหน่อยนะฮะ ไม่ให้เอากับข้าวเข้าเป็นเป็นผลไม้หนูหนูเอาให้
เขาก็ได้นะคะหนูก็ว่าอย่างนี้หนูก็พูดกับเขา

ก็เข้าใจ แฟนเขาบอกว่าอ๋อได้ค่ะได้

นี้ ไม่ใช่เรือนจำนะไม่ใช่

ไม่ใช่นักโทษนะที่จะ

ใช่ค่ะจะมาทำร้ายแล้วทีนี้แฟนเขาก็เลยดึงเอาไว้แฟนเขาดึงเอาไว้ดึงเอาไว้ แต่จริงมัน

แบบนี้นะฮะทีนี้ทางด้าน

บอกว่ากลัวท้องเสียเขาก็อธิบายแล้วว่าเดี๋ยวนะ
เมียผมมาทำมาให้ร้อนเลยร้อนเพิ่งทำมาจากที่บ้านเลย
เมียเขาทำให้กินตลอดจะท้องเสียได้ยังไงก็เลยโตเถียงกัน
และที่บอกว่าผมจะเข้าไปทำร้ายผมไม่ได้ปรีไปทำร้าย
ผมจะเข้าไปเอาถุงน้ำพริก
เออก็เลยเถียงกันไปไปมามาสุดท้าย
เจ้าหน้าที่บอกเอาอย่างนี้ละกันคุณก็ทำตามที่เขาขอร้องแล้วกัน
คุณวิชาญคุณอดทนกินข้าวกล่องไปก่อนแล้วกันเนอะ
ให้ครบกำหนดครบปุ๊บสิบสี่วันปุ๊บ
คุณจะกลับไปกินน้ำพริกที่บ้านที่เมียคุณทำ
อย่างไรเมื่อไหร่กี่คกกี่ถ้วยก็ได้

คุณวิชาญเข้าใจแล้วก็ยอมรับแล้วก็